คุณผู้ชมคะจำเสียชัดสายเปย์ได้ไหมคะ

กลายเป็นว่าเสียชัดกระโด่งดังเลย

หลอกแกแล้วแกก็หลงเชื่อโอนเงินไปให้ตั้งสี่พันกว่าบาทพี่อุ๋ย
ใช่ค่ะแกบอกมัวแต่อยู่ในดงกล้วย
แก๊งนี้มันหลอกเลยหลงเชื่อค่ะเลยไปแจ้งตำรวจแล้วเนี่ยนะคะ
เสียชัดบอกว่าอุ้ยถ้าอีกบัญชีนึงนะแย่เลยมีเป็นล้าน
นี่นี่อีกบัญชีนึงมีเป็นล้าน
เสียชัดสายเปย์ค่ะคุณธนสิทธิ์สุขเกตค่ะ
เอาหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองกำแพงเพชร
บอกว่ามีพัสดุตกค้างที่ปรายศนีย์
หลายคนโดนแบบนี้เนาะ เรื่องของพัสดุตกค้างเนี่ย ใช่ครับ อืม

แล้วก็หลอกว่าเนี่ยบัญชีของเสียชัดเนี่ยนะไปเชื่อมโยงกับแก๊งฟอกเงินแปดสิบล้านบาท
ถ้าไม่ให้ความร่วมมือจะถูกดำเนินคดีเสียชัดบอกก็ผมไม่ค่อยได้ดูข่าว
วันวันอยู่แต่ในดงกล้วยทำธุรกิจขายหน่อกล้วยอยู่เจอแบบนี้กลัวค่ะ
หลงเชื่อ โอ้โหก็เลยเนี่ยติดต่อทางโทรศัพท์ เหรอ
ติดต่อทางไลน์ตำรวจปลอมส่งรูปบัตรข้าราชการมาให้ด้วยนะ
ยิ่งเชื่อเข้าไปใหญ่นี่นี่บอกว่าชื่อร้อยตำรวจรีไกรสอนภาคอารี
ตำรวจสพศรีราชานี่ค่ะ นี่บัตรนี้นะไม่รู้ไปเอาของใครมานะเนี่ย
แล้วก็ส่งรูปหัวหน้าแก๊งที่เป็นแก๊งแบบฟอกเงินอะมาให้ดูด้วยบอกนี่ไงตำรวจดำเนินคดีกับแก๊งฟอกเงิน
ก็ไม่รู้ว่าไปเอารูปจากภาพข่าวไหนมาอีก เสียชัดบอกอุ้ยทุกอย่างมันดูน่าเชื่อมากเลย
โอนไปสี่พันห้าร้อยบาทรอไปรอมาอ้าวทำไมเงียบเลยโทรกลับไปเบอร์เดิมติดต่อไม่ได้แล้ว
นี่สลิปที่โอนไป ก็เลยรู้เลยว่าโดนหลอกแน่แน่นี่ดีนะบัญชีนี้เงินไม่เยอะ อืม
อีกบัญชีเงินเป็นหลักล้านเลยนะ โอ้ถ้าถ้าโอนบัญชีนั้นสงสัยหมดเลย
ใส่จะแย่ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับเสียชัดอีกทีนึงค่ะ
เรือนเพาะชำหน่อกล้วยของเสียชัดเสียชัดบอกว่าก็ยอมรับว่ารู้น้อยไป
ตกเป็นเหยื่อแต่ที่เชื่อก็เพราะว่าระยะหลังหลังอะ
ชื่อของเสียชัดถูกคนเอาไปแอบอ้างอืม
พนันบ้างเว็บขายหนอกล้วยปลอมบ้างโดนเอาชื่อไปแอบอ้างไง
แล้วก็ไปหลอกชาวบ้านเยอะมากเพราะแก๊งคอร์เซนเตอร์โทรมา
ก็เลยหลงเชื่อก็เลยหลงเชื่อในลักษณะที่ว่าอ๋อหรือว่าใครเอาชื่อแกไปใช้
แล้วไปผัวพันกับพวกฟอกเงินจริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ถูกต้องหมดทุกอย่าง แล้วก็คนคนนี้จับได้แล้ว
คือฟอกเงินแปดสิบ
เสียชัดต้องให้ความร่วมมือกับตำรวจนะ
ถ้าไม่งั้นเสียชัดจะมีความผิด
ผมก็จริงก็ไม่อยากจะเชื่อแล้ว
มันมันมันสืบเนื่องจาก
ที่ผมจะดำเนินคดีเรื่อง เรื่องเพจ
สามสิบตกสามสิบนี่ด้วย
สอดคล้องกันด้วย ถ้าถามว่าโง่ไหมก็ยอมรับ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวได้คุยกับผู้จัดการส่วนตัว
แล้วก็เป็นแอดมินดูแลเพจการขายหน่อกล้วยของเสียชัดนะคะ

เธอก็บอกว่าเธอลงทุนกับเสียชัด

แต่มาถูกเว็บปลอมกว่าสามสิบรายเอาชื่อไปหลอกคนค่ะ
อ้างว่าเป็นหน่อกล้วยของเสียชัดบ้างอะไรบ้าง

รวมแล้วเพจปลอมที่อ้างชื่อเสียชัดน่ะเยอะมากนะคะ
ไปแจ้งความเอาไว้แล้วเธอบอกว่าเธอเป็นหุ้นส่วน

อ่าเหมือนได้แกะแล้วผู้ร้ายหรือว่าผู้กระทำการนะคะมาใน

วันนี้ก็อยากจะแจ้งว่าเราไม่ได้นิ่งดูดายนะคะและดิฉันนางสาวพิกุลสิงห์ดอกอ้อนะคะ
ก็ได้กระทำจริงนะคะ ทุกเพจของเสี่ยชัดนะคะ ที่ได้แจ้งความไปสามเพจเรา
เนินคดีค่ะแล้วดิฉันก็เป็นหนึ่งในทีมงานร่วมหุ้นใน
เสียชัดก็เลยบอกว่าโอ้โหเป็นบทเรียนแล้วนะคะ

เตือนทุกคนอย่าชะล่าใจจนตกเป็นเหยื่อภัยสังคมแบบนี้
แล้วก็อยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีกับแก๊งคอร์เซนเตอร์เหล่านี้นะคะ
เพราะว่าโอ้โหคนในสังคมโดนกันเยอะมาก

เสียชัดอย่าไปเชื่อนะฮะใครเจออย่างนี้คือท่านไม่ต้องกลัวนะครับ
ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เขาจะตรวจสอบบัญชีท่านจริงเนี่ย

แล้วไปตรวจยังไงโอนไปแล้วมันโหเอาคืนมาไม่ได้แล้ว
คือถ้าเขาจะตรวจจริงเนี่ยเราไม่ต้องโอนให้เขาหรอกใช่ไหม